ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเหตุไฟไหม้
บ้านของอดีตรองผู้บังคับการกองมาตรฐานวินัยค่ะ
คือเขาพาครอบครัวไปเที่ยวไม่มีใครอยู่บ้านนะคุณผู้ ชม อาค่ะ
มีเพียงพี่เมียคนเดียวอายุหกสิบเจ็ดปีอยู่บ้านเฝ้าบ้านค่ะ
เกิดไฟไหม้แล้วก็ไฟคลอกเสียชีวิตในสภาพศพคือไหม้เกลียมค่ะ
เก้าอี้เลยนะคะคุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสนพระขนงเขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่า
ภายในซอยปุณณวิถี สามสิบหก เนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้นะคะ
เขาก็ลงไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็รถดับเพลิงหลายคันเลยนะคะ
กู้ภัยเองดับเพลิงเองก็ต้องเร่งช่วยกันดับไฟที่มันโหมไหม้แบบนี้ค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะบ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ก็คือ
บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่สองทับยี่สิบ ลักษณะของบ้านเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ด้านหลังของบ้านเนี่ยก็จะประกอบเป็นโครงสร้างก็คือไม้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะ
มีรั้วรอบขอบชิดเนื้อที่สักประมาณห้าสิบตารางวา
พอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ไปพบกับแสงเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
บริเวณด้านหลังของบ้านซึ่งประกอบไปด้วยไม้ซะส่วนใหญ่
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องรีบใช้น้ำเนี่ยสกัดเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลาม
ก็เหตุการณ์นี้ใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
จึงจะสามารถดับเพลิงแล้วก็สงบลงได้สิ่งที่เหลือก็คือนี่ค่ะ
เท่าทานแบบนี้นะคะ ไม่เกรียมเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเพลิงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือต้นเพลิงอยู่ที่
ห้องรับแขกภายในห้องนอนชั้นล่างไปพบผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งศพด้วยกันนะคะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสมทรงวงโพธิรัฐอายุหกสิบเจ็ดปี
สภาพศพนั่งเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้ตามร่างกาย
มีผิวหนังรอยไหม้เกลียมนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องนำศพไปส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไปค่ะ
ทีนี้นักข่าวแล้วก็ตำรวจไปถามเพื่อนบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าของวันนี้ที่ผ่านมา
มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังคนเดียว
เนื่องจากว่าคนทั้งหมดในบ้านเขาอยู่ด้วยกันสี่คน
ไปเที่ยวต่างประเทศสามคนเหลือผู้หญิงหนึ่งคนอายุหกสิบเจ็ดปีอยู่ในบ้าน
แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยนะคะ

เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ

ก็เห็นไฟมันไหม้ฝั่งฝั่งฝั่งห้องฝั่ง
แล้วก็กับเพื่อนบ้านก็ช่วยกันช่วยกันดับ
ก็ค่อยดับเพลิงก็มา

เจ้าของบ้านเขาไปเที่ยวพวกน้องเขาไปยุโรป

แต่แกสันนิษฐานว่าแกคงสำลักควันก่อน เพราะน่าจะ
ทีนี้ตำรวจสนพระขนง

บอกว่าบ้านหลังดังกล่าว

ชัยพรวรรณประภาอายุหกสิบห้าปี
ท่านเป็นอดีตรองผู้บังคับการ
กองมาตรฐานวินัยที่เกษียณอายุราชการไปเมื่อปี สองพัน
บ้านหลังดังกล่าวจริงแล้วมีผู้พักอาศัยอยู่สี่คนด้วยกันนะคะ
ขณะเกิดเหตุพันธุ์ตำรวจเอกชัยพรแล้วก็ครอบครัว
รวมทั้งสิ้นสามคนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่
มีเพียงผู้ตายก็คือพี่เมียอายุหกสิบเจ็ดปีอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวค่ะ
หลังเกิดเหตุก็เลยประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ที่ปลั๊กไฟต่อพ่วงหลังจากนี้ก็จะประสานกับเจ้าของบ้าน
แล้วก็สอบปากคำพยานอีกครั้งเพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริง
สำหรับเหตุเพลิงไหม้นี้ต่อไปด้วยนะคะ
ใครที่ไม่อยู่บ้านช่วงที่เป็นเทศกาลเนี่ย
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของฟืนไฟให้ดีด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะปลั๊กไฟต่อพ่วงนะคะเราพ่วงมาจากจุดเดียว
แต่ว่าจุดนั้นมันเสียบเพิ่มได้อีกหลายจุด
ถ้าเสียบพร้อมกันไฟมันเกินนะคะ
ลัดวงจรได้นะคะระมัดระวังนะคะ